ห้า ธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เข้าเลยรับพ่อ
บ้านประจันบาน

ยอดแม่บ้านตัวจริง เย้ มาพบกับเราสองคนวันอังคารแบบนี้นะคะ

เราพากันไปที่โรงแรมสุดฮิปค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่ฉันได้ยินว่าเป็นแบบสไตล์แบบมินิมอลใช่ไหม

มินิมินิมินิแบบตัวเล็กๆน่ารัก อ่า
ต้องคอยสังเกตเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาน้ำตาลตกเนี่ยค่ะ
ตาเขาจะเหลือกขึ้นไปเพราะว่าหมาพันธุ์ นั่นหมา

เอาเอาเอาคนคนคนโอเคโอเคโอเค
แล้วเธอมีอะไรมาฝากของอร่อยหลักสิบมีอะไร?
วันนี้เนี่ยจะพาไปถึงสองหินเลยทีเดียว

เพราะว่าจะพาไปกินของอร่อยที่วังหินค่ะ

คือจริงแล้วเนี่ยฉันอยากไปมากเลยแต่ว่าเธอลืมอะไรไปเปล่า

โรยแป้งก็แล้วฉีดสเปรย์ก็แล้วเอารองเท้าไปตากแดดทุกอย่าง
ทำทำยังไงก็ไม่ หายแต่ว่าวันนี้เรามีสูตรมีเคล็ดลับมาฝาก ใช่
ถูกต้องแล้วค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าทำยังไง
อยากรู้สุดๆเลย อยากรู้ก็ไปกันเลยค่ะ
กับช่วงนี้เลย สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด ฉบับโฮมเมด

สวยประหยัดฉบับโฮมเมดในวันนี้ได้ข่าวว่า
ปุยบอกว่าเราจะมาทำสครับ

กาแฟแล้วก็ใส่กล้วยเข้าไปด้วย

บางคนก็เอาไปขัดต้นขาต้นแขนค่ะ

ลดมาก จริงๆแล้วเนี่ยนะมันขัดแล้วมันทำให้ผิวผลัดเซลล์ใช่
แล้วก็ทำให้เลือดลมหมุนเวียนดีตรงนั้นบริเวณนั้นก็เลยไม่มีเซลลูไลท์ไง
และที่สำคัญกาแฟเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเขาสามารถดูดซับกลิ่นดูดซับสิ่งสกปรกได้

อุปกรณ์นะคะไม่ยากเลยก็มี
เริ่มทำกันเลยดีกว่าไหม อ่าเริ่มเลยเริ่มจากการที่เอากล้วยมาบดจ้ะ
แค่ขั้นตอนแรกก็ง่ายง่ายแล้วล่ะค่ะ
ให้สองสาวเขาบดกล้วยให้หนำใจ

ถ้านึกไม่ออกก็ลองจินตนาการตอนที่บดกล้วยให้ลูกกินแบบนั้นแหละค่ะคุณแม่บ้านขา
ในขณะที่สาวปุยกำลังบดกล้วย
ก็ปล่อยให้สาวแอร์ใส่ส่วนผสมสุดพิเศษลงไปค่ะ
เริ่มจากใส่น้ำผึ้งไปสองช้อนโต๊ะ
แล้วตามด้วยน้ำมันมะกอกครึ่งถ้วย
น้ำมะนาวสามช้อนชา แล้วตามด้วยพระเอกของเรา
กากกาแฟใส่ลงไปสองทัพพีค่ะ
แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดท้ายด้วยนางเอกอย่างเกลือขัดผิวค่ะ
ใส่ลงไปเลยครึ่งถ้วย จะได้ช่วยไปขัดและลดกลิ่นแบบสุดๆเลยจ้า
เมื่อสาวแอร์คนทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาวปุยก็ขอใส่ส่วนผสมของตัวเองบ้าง
งานนี้ไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆท่องไว้นะจ๊ะ
ความสวยและประหยัดมารอเราอยู่แล้วจ้าคุณสาวๆ
เรียบร้อยแล้วก็จัดแจงใส่ขวดโหล ตกแต่งกันให้น่ารักพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองเอาสครับเนี่ยขัดที่หลังมือกันดูค่ะว่าจะนุ่มแค่ไหน
ถ้าคุณผู้ชมนะคะได้ทำตามไปพร้อมๆกับเราขอบอกเลย
ตอนนี้หอมมากค่ะ แล้วก็อยากจะถอดเสื้อผ้าแล้วก็ขัดทั้งตัว
อยากจะขัดทั้งตัวเดี๋ยว หอมจริงๆ
คุณผู้ชม ไม่ได้โมไม่ได้เมาส์มอยไม่ได้มโนค่ะ ดูค่ะเปรียบเที
มือสองข้าง ข้างนี้ขาด ข้างนี้ไม่ได้ขาด ดูสิ
มั่นใจปกติไม่ใช่คนสกปรกอะ
แต่ว่าขาวขึ้น ขาวขึ้น
มันนุ่มมันชุ่มชื้นแล้วก็เนียนขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชมชอบมาก
สำหรับงบประมาณในการทำสครับกาแฟกำจัดกลิ่นเท้า

กากาแฟ ยี่สิบ บาท
กล้วยหอมลูกละแปดบาท

น้ำมันมะกอกใช้ไป เจ็ด บาท

วันนี้เราสวยประหยัดกันในราคา ห้าสิบบาทจ้า
ตอนนี้นะคะแอร์เชื่อว่าน้องมิ้นพร้อมแล้วเธอ

ไปหาที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบกันเลยดีกว่าไหม ใช่ค่ะ

ฮู้